อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเป็นมอเตอร์ไซค์สองคันค่ะ
คือชนกันแล้วคันหนึ่งคนขี่กระเด็นตกคลอง
อีกคันนึงเนี่ยผู้บาดเจ็บก็อยู่กลางถนนนะคะ
เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตด้วยค่ะคุณผู้ชมตรวจสอบกันเลยนะคะ
เพราะว่ากล้องวงจรปิดจับภาพขณะที่เกิดอุบัติเหตุไว้ได้

หลังจากที่รถจักรยานยนต์สองคันชนกัน
บนถนนลำท่าแดงในพื้นที่ตำบลสาลาแดง

รถมอเตอร์ไซคันหนึ่งเนี่ยนะเสียหลัก
แล้วก็ตกลงไปในคลองชลประธาน
ส่วนอีกคันนึงเนี่ยคู่กรณีก็คืออยู่กลางถนนเลยค่ะ

ตำรวจก็เดินทางไปพร้อมกับกู้ภัยกู้ชีพ

คนที่ขี่คือนายอิทธิพลผู้สุวรรณอายุสามสิบสี่ปี

ตอนนั้นไปถึงแขนซ้ายผิดรูปนะคะ
ยังรู้สึกตัวดีอยู่ถามอะไรก็ยังตอบได้
เจ้าหน้าที่ก็ให้การช่วยเหลือแล้วก็เอาตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ห่างออกไปสักห้าสิบเมตรค่ะ
ไปเจอมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง
แล้วคนขับเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้ตัวรถนะคุณผู้ชม

พลเมืองดีก็ช่วยนำตัวขึ้นมาจากคลองชลประธาน
ซึ่งคือดาบตำรวจบัวลอยอ่ำทุ่งอายุ สี่สิบหก ปี
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบราม

ปั๊มหัวใจดาบตำรวจแต่ท้ายที่สุดเนี่ยนะคะ
ดาบบัวลอยก็เสียชีวิตค่ะ
ส่วนทางด้านนายมนตรีแย้มอุบล
คนที่เขาอยู่แถวนั้นก็เล่าให้ฟังนะ
บอกว่าตอนที่เกิดเหตุผมก็อยู่ในบ้านพัก
ได้ยินเสียงเป็นมอเตอร์ไซค์ชนกันโอ้โหดังสนั่นเลยหน้าบ้าน
ผมเดินออกมาดูเห็นคนเจ็บอยู่บนถนน
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยทีแรกไม่เห็น
แล้วมารู้อีกทีนึงว่าเขากระเด็นตกลงไปในคลองชลประธาน
ผมก็เลยต้องเรียกพลเมืองดีให้เข้าไปช่วย

แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งกู้ชีพกู้ภัยให้มาตรวจสอบนะคะ
ส่วนตำรวจก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้
รวมถึงเห็นขณะที่เกิดเหตุเห็นขณะที่เกิดอุบัติเหตุ
ก็เอาภาพนี้เอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วเดี๋ยวจะเรียกคนขับขี่คู่กรณีที่ได้รับบาดเจ็บและอยู่บนถนน
ถ้าเกิดอาการดีขึ้นแล้วจะเรียกมาสอบสวน
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ